ไปที่สหรัฐอเมริกากันนะครับเจ้าหน้าที่การประปา
เขาก็บอกว่าเขาพบสิ่งอะไรที่แปลกมากตกลงไปในท่อ
อะไรที่แปลกมากนี่ยังไม่ระบุใช่ไหมว่ามีชีวิตไม่มีชีวิต
ผมยังไม่ระบุให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วอาจรู้สึกว่าแปลกของเขา

เออไปดูกันไปดูฮะ

คุณตัวอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่การประปาในรัฐแคนซัสของสหรัฐ
กำลังใช้เบ็ดตกปลาที่ติดกล้องชนิดพิเศษ
ห้อยลงไปคล้องหางของลูกแมว
ที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำลึกเป็นเวลานานกว่า สอง วัน
แมวติดท่อ แปลกของเขาแปลกของเขาแต่บ้านเรา ค่ะ แต่บ้านเราก็ก็นี่แหละ

มีเยอะไม่ใช่แค่สัตว์คนก็ด้วยคุณ

หรือแปลกที่ว่าติดอยู่สองวันแล้วไม่เป็นอะไรหรือเปล่า

อาจจะแปลกอย่างหนึ่งคือติดอยู่สองวันแล้วเขาปลอดภัย
นะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่สามคนได้เข้ามาช่วยเหลือลูกแมวตัวนี้

มีลูกแมวตกลงไปในท่อระบายน้ำ

ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกไงของเจ้าหน้าที่การประปา
ในการนำลูกแมวออกมาจากท่อระบายน้ำ
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการนำของแปลก

แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่เคยเจอเคสที่เป็นลูกแมวมาก่อน

อะไรตกท่อก็เป็นของไปนะ

เจ้าหน้าที่ในทีมก็อาสารับเลี้ยงลูกแมวนี้ไว้
เป็นสมาชิกตัวน้อยที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ครับ โอ้โฮคุณแต่วิ ธีการของเขาที่มันน่าหวาดเสียวตรงที่เขาใช้เชือกเนี่ยคล้องที่หางไงคือ ปกติเราก็กลัวนะเวลาเห็นที่เขาบอกว่าเวลาจะอุ้มแมวจับ ตรงคอใช่ไหมข้างหลังคอขยุ่มมัน ขึ้นมาแต่พอดึงจากหางนี่จ้ะ อา ครับ อะฮะๆ อ๋อๆๆ

เจ้าหน้าที่ก็ทำทุกวิถีทางแหมท่อขนาดนั้น
ชื่นชมชื่นชมแล้วก็ดีใจกับแมวด้วยนะ